รุนสวัสดิ์นะคะได้เวลามาเจอกับชิสาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์
สัปดาห์นี้ขอย้ำเตือนและประกาศดังนะคะ

วิทยาก็ออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ให้สังเกตสีค่ะคุณผู้ชมสีส้มสีแดงก็ถือว่าฝนตกหนักแล้ว
แต่นี่เข้มจนถึงสีม่วงเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี
โดยเฉพาะภาคใต้จะมีฝนและมีคลื่นสูงทั้งในทะเลและบนบกด้วย
ขณะเดียวกันบริเวณบนฝั่งตอนบนของประเทศไทยฝนก็ตกชุกเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะร่องฝนเนี่ยพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
ส่วนตอนล่างก็มีมรสุมของลมประจำฤดูเนี่ยพัดมีกำลังแรงทำให้ฝนตกทั่วประเทศไทย
ดูคลื่นกันบ้างนะคะคลื่นทางฝั่งอันดามันจะสูง สองถึงสาม เมตรค่ะต้องระมัดระวังให้ดีงั้นตรวจสอบโดยละเอียด
จากภาพของการอธิบายสภาพอากาศกันดีกว่าภาคเหนือภาคอีสานนะคะฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะฝนจะตกชุกตกสะสมต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม
ช่วงนี้ฝนตกน้ำขังต้องระมัดระวังโรคฉี่หนูโรคเชื้อราในไม้ผลและไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะด้วย
ภาคกลางภาคตะวันออกฝนเยอะไม่แพ้กันนะคะเน้นตกหนักถึงค่ำแล้วก็ช่วงเย็นถึงค่ำค่ะแล้วก็ดึกถึงเช้าโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
เกษตรกรควรเร่งขุดคลองระบายน้ำนะคะ
ไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ

พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
ควรงดกิจกรรมทางทะเลในช่วงนี้ค่ะส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งบริเวณทะเลอ่าวไทย
ส่วนอันดามันคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราและศัตรูพืชจำพวกหนอนกันด้วยนะคะ
เตือนคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ฝนจะตกชุก
แล้วก็จะมีฝนตกในระยะสั้นสั้น ไปในช่วงนี้หลังจากนั้นแล้วนะคะ
เดือนครึ่งจะเป็นช่วงเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องกักเก็บน้ำกันเอาไว้ให้ดีนะคะ
พอเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงของฝนทิ้งช่วงแล้วค่ะ